บ้างไฟ วัยรุ่นต่างหมู่บ้าน เวทีหมอลำครบองค์ประกอบยัง
ครบแล้วค่ะ จะเพิ่มให้อย่างหนึ่งโควิดสิบเก้าครับ
คุณพ่อครับ
โอเคค่ะเรียนเชิญ เหลือเวลาเก้านาทีนี่ไหม
โอ้ยยังไงมาเนี่ย มาแม่ โอนอยากเล่าไป

เลิกสี่โมงตรงเป๊ะนะครับ
หลังมาสั่งผมแล้ว อ่าตอนนี้ก็คือ

หยุดเลย ลูก ขอ อนุญาตหยุดไว้ซ้ำนี้เนาะ ขอบคุณ ครับผม ขอบคุณแฟนเพลง

ชาวบ้านก็ถ่ายไว้ได้โอ้โห
มีเรื่องกันขอบหน้าเวทีเลย
งานบุญบ้างไฟที่วัดอรัญวาสครับ
บ้านภูเหล็กหมู่สองตะบนภูเหล็กอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
บันทึกภาพผู้ชายกลุ่มวัยรุ่นนะฮะ
เต้นอยู่หน้าเวทีหมอลำทะเลาะวิวาดกัน
จนต้องมีการประกาศยุติการแสดงบนเวทีทั้งหมด
มีชาวบ้านเข้าไปห้ามนะห้ามทั้งสองฝ่ายแต่สุดท้ายก็เกิดตะลุมบอลกันขึ้น
จนมีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้สามรายภาพชัดเป๊ะนะฮะ
เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบางไผ่ครับ
นายดูสิตสายจันทร์กู้ชีพอบตภูเหล็กครับเล่าบอกว่า
เพราะว่าหนึ่งในสามนั้นติดโควิดฮะได้รับบาดเจ็บด้วยติดโควิดด้วย
เรื่องต้นสอบถามฝั่งคนเจ็บพวกเขายืนยันว่า
พวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่ทำร้าย
แต่เขาเนี่ยโดนลูกหลงกันแล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นเข้าใจผิด

เรื่องถึงท่านผู้ว่าแล้วครับนะฮะท่านสมศักดิ์จังตกุลนะครับ

สั่งการให้ในอำเภอบ้านไผ่ตรวจสอบเรื่องนี้
โดยจะแยกเป็นสองกรณีคือเรื่องทะเลาะวิวาส
ให้ดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะครับ

หากพบว่าผู้บาดเจ็บติดเชื้อ

แล้วก็แจ้งไปยังผู้ใกล้ชิดรวมทั้งชาวบ้านที่ไปร่วมงาน

หากพบว่ามีอาการเริ่มต้นมีไข้นะครับ
ก็ให้รีบไปหาหมอทันทีเลยนะครับ